ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อวันก่อนเราได้มีการนำเสนอข่าว
ถนนตัดใหม่แล้วมีการทำเส้นการจราจร
ลักษณะคือแปลกเรามองว่าแปลก
แต่ก็มันมีชุดคำอธิบายออกมานะคะว่าเหตุฉะไหน
ทำไมต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ

หรือว่ามีเลนที่สวนกันไปนะฮะมีเลนที่เป็นเลนหลัง
แต่ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่สุราธานีนะ
ใช่ค่ะเวียงสะสุราชธานีนะคะ
ทีมข่าวของเราค่ะพอมันเกิดลักษณะแบบนี้
เอาจริงนะถ้าเกิดว่าตรวจสอบข้อมูลย้อนหลัง
นี่ไม่ใช่ที่แรกนะที่ตัดแบบนี้
ใช่เดี๋ยวจะบอกว่าที่ไหนแต่เขามีชุดคำอธิบายนะ

ไม่ใช่ว่าเออทำเพื่อความสนุกสนานให้งงกันเล่นนะคะ
คงมีเรื่องว่าผลในการรองรับการจราจรนะ
ใช่ค่ะทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดดังกล่าว
อยู่ช่วงกิโลเมตรที่สองร้อยสิบแปดถนนทางหลวงหมายเลขสี่สิบเอ็ด
หน้าโรงเรียนเวียงสะจังหวัดสุราชธานีนะคะ

ไปพบเจ้าหน้าที่กำลังปรับปรุงเส้นจราจร

นอกจากนี้ยังพบว่าคนที่ขับขี่สัญจรผ่านไปมาหลายคัน
ขับขี่ไม่ตรงกับช่องการจราจรที่มีการจัดไว้

บางคนขับสวนเลนมาตรงใช่เลยนะฮะ
คุณดูสิคันนู้นไปถึงจะทางเลี้ยวแล้วเอ๊ะ
เราออกดีไหมก็ออกทับเส้นทึบอีก

ละไก่เปลี่ยนช่องทาง
โดยไม่กลัวว่ารถที่เขาสวนเลนมาเนี่ย
เขาจะชนหรือว่ายังไงนะคะ
ก็คือยังงงอยู่คุณว่านี่ไปไหนต่อ
นี่กลับรถได้ไหมหรือยังไง
บรรทุกสิ งงค่ะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูรถกระบะคันนี้มันจะไปทางไหน

โอ้โหแต่นี่พี่แกก็ไม่ได้ตัดเพื่อจะกลับรถนะ

เออคือเอาจริงนะเราไม่ใช่คนใน พื้นที่ เล่น ผัดนี่เล
เรายังงงเลยคนในพื้นที่เขาก็งง

เรามีโอกาสพูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
ต่างบอกตรงกันบอกว่า
การจัดทำจุดทางถนนเข้าออกเนี่ย

ไม่ต้องไปกลับรถไกล สี่ถึงห้า กิโลเมตร

ก็เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุมากเช่นเดียวกัน

มักมีคนขับรถสวนเลนไปมา
ฟังเสียงชาวบ้านในพื้นที่เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
คนที่ว่าใช้เส้นทางในท้องถิ่นเนี่ยก็ได้ประโยชน์นะ
แต่มันก็อันตรายเหมือนกันสมมุติว่ารถจอดจอดสองข้างเนี่ยมันก็แคบ
แล้วรถที่จะขับไปขับมามันก็รินสวนทางอะพี่

แล้วเหมือนรถที่ล่องเข้ามาแบบนี้มันบางทีมาด้วยความเร็ว

คือก่อนหน้านี้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือทางจังหวัด
เขาออกมาชี้แจงว่าการทำเลนแบบนี้
เพื่อประโยชน์ต่อชาวบ้านในชุมชนนะครับ
ชาวบ้านในท้องที่นะฮะที่จะใช้เลนส์ซึ่งเป็นเลนคู่ขนานได้ ค่ะ
ส่วนเลนส์หลักก็จะเป็นรถสำหรับรถที่ผ่านเส้นทางนี้

แต่ทีนี้ก็มันก็ยังทำให้สับสนกันอยู่นะฮะ
ทั้งรถเลนหลักแล้วก็เลนรองซึ่งเป็นเลนของชุมชนนะ

คือเขาบอกว่างง คุณปุ้ยงง

คือก็บอกว่าต้องการที่จะให้เป็นการอำนวยความสะดวก
คนในชุมชนใช่ไหมคะไม่ต้องไปกลับรถไกลใช่ไหม
ทีนี้การก่อสร้างทางเข้าออกถนนเส้นนี้ค่ะ

ก่อสร้างทางแยกจุดตัดทางหลวงหมายเลขสี่สิบเอ็ด
แล้วก็ทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์เก้า เวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ระยะทางทั้งสิ้นสิบเอ็ดจุดแปดสาม กิโลเมตร
เริ่มก่อสร้างตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้า
แล้วเสร็จก็คือห้าสิงหาคมปีหน้าปีสองพันห้าร้อย
โดยการก่อสร้างเนี่ยตามที่มีการทำประชาพิจารณ์จากชาวบ้านในพื้นที่
เพราะบริเวณดังกล่าวเป็นโรงเรียนแล้วก็ย่านการค้าที่มีการจราจรคับข้าง
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการถามความคิดเห็น
ทำประชาพิจารณ์จากชาวบ้านก่อนนะคะ
ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรก่อนที่จะมีการลงมือก่อสร้าง
ครับเขาก็ยืนยันว่าการออกแบบเขาก็ดีแล้ว ค่ะ
แต่ทีนี้คุณมันเป็นห่วงตรงที่ว่าอะไรรู้ไหมนะครับ
คือ หนึ่ง ถ้าใช้ถนนเส้นนี้ไปนานแล้ว
แล้วก็ไอ้พวกลูกศรตามพื้นเส้นประเส้นทึบตามพื้น
มันเริ่มจางมันจะลำบากนะในการใช้
กลางคืนถ้ากลางคืนจะงงหนักกว่ากลางวันอีก
เพราะฉะนั้นไฟฟ้าส่องสว่างต้องจัดหนักมาเลยนะคะ
มีโอกาสไปพูดคุยกับคุณกฤษดาบุญช่วย
เป็นผู้ช่วยในช่างโครงการกรมทางหลวงนะคะ
ก็พยายามอธิบายให้เราฟังบอกว่า
ภาพที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลเป็นภาพจริงนะ
แต่อยู่ระหว่างการเกาะสร้างตอนนี้คืบหน้าไปเพียงร้อยละห้าสิบเท่านั้น
ยังเหลือการปรับปรุงติดเส้นสัญลักษณ์การเดินรถ
สัญลักษณ์ไฟแล้วก็เสาสะท้อนแสงบังคับการจรา

โดยรูปแบบการจัดการจราจรดังกล่าว
จะเริ่มเปิดใช้แบบเต็มรูปแบบก็คือต้นปี

ผู้ช่วยในช่างโครงการกรมทางหลวงยืนยันนะคะบอกว่า
การจัดทำรูปแบบการจราจรดังกล่าวมีความปลอดภัยตามหลักวิศวกรรม
โดยจะลดจุดตัดและก็ลดจุดอับทางสายตาที่เป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุได้
แล้วลักษณะการจัดการจราจรแบบนี้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
คล้ายคลึงกับที่มีการก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วก็มีการเปิดใช้แล้วด้วย
ครั้งนั้นก็ปลอดภัยก็คือบริเวณถนนทางหลวงหมายเลข
และสามเจ็ดศูนย์สองบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง ครับ
ทางขนานถนนมอเตอร์เวย์กรุงเทพชนบุรีแล้วก็ทางหลวงหมายเลขสามสี่
บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำบางยี่หนเป็นต้น
ที่นั่นก็คล้ายกันแบบที่เวียงสะตรงนี้ค่ะ
ก็จะมีไขว้กันไปไขว้กันมาแต่ทีนี้เราต้องศึกษาเหมือนกันนะ
คืออะไรกันแน่เมื่อกี้เห็นกากบาทไหมนั่นคือห้ามเข้า
แล้วถ้าเราเผลอเข้าไปแล้วทำไงดีออกขวาเจอเส้นทึบ
มันก็ไปกันใหญ่เลยนะฮะนี่บางบางจุดเนี่ยเห็นไหมถ้าคุณจะเลี้ยวซ้ายเนี่ย จะไปไหน คุณจะ อ่า
เข้าซ้ายไปทางไหนดีหรือเราจะตรงไปแล้วข้างหน้าจะมีทางเข้าอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย นะครับคุณผู้ชมฮะนี่ก็เป็นทางหน่วยงานเขาก็ชี้แจงมานะฮะ ค่ะป้ายบอกทางก็ต้องชัดด้วยนะคะ